ที่เกิดขึ้นเป็นอุบัติเหตุ
คือดิฉันจะบอกว่ามาจากความประมาทร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
อุบัติเหตุบ้างก็มาจากตัวรถ
นักเรียนหญิงอายุสิบเจ็ดปีเองขับรถเก๋ง
จะไปเรียนที่โรงเรียน สิบเจ็ด ปี

อันนี้ไม่ทราบตามรายงานข่าวไม่ได้บอก
ปีไม่น่าจะทำได้นะ เพราะอายุเท่าไหร่นะคะ สิบแปดนะขับรถเก๋งไปทำงานไปโรงเรียนปรากฏว่า ไม่ได้ สิบแปด
ประตูรถเปิดเองสิ่งที่ทำคือไม่จอดรถนะคะเอื้อมมือจะเอามาปิดนะ
แล้วค่ะเนี่ยจุดจบเป็นแบบนี้เห็นไหมที่ฉันพูดถูกไหม
นี่เกิดจากความประมาทร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอะ กลายเป็นภาพเป็นแบบนี้ค่ะ ค่ะ
เอาจริงคือถ้าเกิดว่าเป็นรถที่มันเป็นรถรุ่นปัจจุบันหน่อยสมัยใหม่หน่อย
มันก็จะเตือนถูกไหมถ้าเกิดว่าปิดไม่สนิทเนี่ย
เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะออกตัวเนี่ยมันก็จะเตือนถูกไหม
เตือนตี๊ดเพื่อให้เราไปลงไปปิดแต่เนี่ยอาจจะไม่เตือน
แต่ปรากฏว่ารถมันปิดไม่สนิทแล้วขับไปเป็นทางโค้งค่ะคุณ
แล้วรถเนี่ยประตูรถมันก็เปิดเองแบบนี้นะคะ
สภาพก็เลยเป็นที่เห็นนี่แหละค่ะ
รถเก๋งสีแดงหมายเลขทะเบียนกไก่ลลิงสองหกศูนย์ห้า นครพระนครศรีอยุธยา
พุ่งตกลงไปคลองนี้นะคือคลองมะขามเรียงริม
ถนนสายหนึ่งตำบลหัวรออำเภอพระนครศรีอยุธยานะคะ
คนขับก็คือนางสาวนัทธนิชานักเพ็ง
น้องอายุสิบสี่ปีเองค่ะน้องเล่าบอกว่า
ขณะที่กำลังเดินทางไปโรงเรียน ที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุ
ระหว่างที่เลี้ยวเข้าสู่ถนนประตูรถมันเกิดเปิดเอง
น้องผู้หญิงคนขับอายุสิบเจ็ดปีก็เลยเอื้อมมือไปปิดประตู
ระหว่างนั้นมือมันไปขัดอยู่กับในพวงมาลัย
ทำให้รถมันกลับสู่ทางตรงไม่ได้
ก็เลยเนี่ยค่ะพุ่งลงข้างทางนะคะจากนั้นก็ไปเปิดประตูรถ
แล้วก็ปีนเอาตัวรอดขึ้นมามาขอความช่วยเหลือจากประชาชน
ที่เขาก็อยู่ในระแวกนั้นล่ะค่ะ
ทีนี้ไปถามตำรวจร้อยตำรวจตรีภัยรัฐคำเอี่ยม
ตำรวจสพพระนครศรีอยุธยาก็ลงมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
แล้วก็ฝากเตือนไปยังประชาชนบอกว่า
ให้ใช้ความระมัดระวังในการขับขี่ยานพานะ
ซึ่งจากเหตุการณ์นี้เห็นได้เลยนะ
น้องเป็นนักเรียนอยู่เลยเป็นผู้ขับขี่
เกิดมาจากความประมาทความประมาทเป็นเหตุให้เกิดอุบัติเหตุครั้งนี้นะคะ
หากเกิดลักษณะเหตุการณ์แบบนี้
จู่มันเกิดเหตุขัดข้องอะไรก็แล้ว
แต่คุณควรที่จะหยุดรถหยุดแล้วก็ไปตรวจสอบให้ดี
เพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุแบบนี้

ที่คนขับไม่ได้รับบาดเจ็บ

พี่เบิร์ตบอกว่าอะไรซ่อมได้
แต่คนเนี่ยเวลาถ้าเกิดว่ามันเสียชีวิตไปแล้วเนี่ย

ตำรวจเขาก็เลยฝากเตือนมานะคะ